ตามเราไปที่เกาะคำชโนธกันเลยดีกว่าค่ะ
และตามพี่เมฆวินัยไกรบุตรไปด้วยนะคะ

ที่นี่ก็เลยคึกคักมากเป็นพิเศษเลย
สำหรับเกาะคำชโนธวังนาคินจังหวัดอุดรธานีจ้า

เพราะว่าอีกไม่กี่วันแล้วนะพี่แจ๊กกะรีนนะ
วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้ว

แต่ความตั้งใจของพี่เมฆเนี่ยก็คือต้องการจะไปบวงสวง
ไปไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
คือจะไปขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละค่ะ

พี่เมฆยังคงรักษาตัวด้วยโรคตุ่มน้ำพองอยู่
ก็คือยังไม่ได้หายสนิทดีอะค่ะ
ก็เลยไปขอพรเรื่องของการให้หายเจ็บไข้ได้ป่วย
แล้วก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองเจริญ
ก้าวหน้าประสบความสำเร็จด้วยจ้า
วันนี้เองเรามีบายสี
มาทำพิธีบายสีองค์พญานาคาราชนะครับ
ที่เราเห็นอยู่ข้างบนส่วนตัวเองเลยเนี่ยอยากมาขอพร
อยากให้หายป่วยจากตุ่มน้ำพองครับ
ตอนนี้ก็อาการก็แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์

แล้วขอให้องค์พญานาคได้ปกปักรักษา
ดูแลคุ้มครองแล้วก็ช่วยโดนบันดาล
ให้เราได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเสร็จจากพิธีบวงสวงนะคะ
ชาวบ้านที่เดินทางไปอ้าวก็ไม่พลาดค่ะ
ไปด้วยค่ะจุดเดียวกันนี่แหละค่ะ

ส่องสิคะรออะไรส่องขันน้ำมนต์กันเลยค่ะ

พี่แจ๊กกะรีนพยายามดูนะคะโทษนะคะเห็นเป็นรูปงูอะค่ะ
จริง เออก็แต่ละคนเขาก็ตีความกันออกไปต่างนานานะคุณผู้ชม
ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะคนนี้เราขอพาไปดูหน่อย
เป็นสีสันทุกงวดเลยสำหรับเจ้าพ่อมนศิษย์คำซ่อ
ดูหน่อยดูหน่อย โอ้โห เยอะอีกแล้วนะ
เยอะมากกี่ใบโอ้โหนับไม่หวาดไม่ไหว
ไม้เต็มมือไปหมดเรียกว่าทุ่มไม่อั้นค่ะ
เป็นร้อยใบเจ็บมาเยอะผ่านมาเยอะ
เจ็บมากี่ครั้งพี่มนต์สิทธิ์บอกยังไหว
แล้วก็โพสต์ด้วยว่าก็ซื้อพอหอมปากหอมคอ
อันนี้ไม่หอมแล้วค่ะอันนี้ฉุนเลยค่ะ
เมื่อสักครู่ดูมีครบทุกเลขเลยคุณผู้ชม
ครบเลยอะค่ะเนี่ยค่ะแต่เขาบอกว่าดูกันเอาเองแล้วกันนะ
ก็มีตัวเลขที่ชื่นชอบอยู่ในหัวใจหรือเปล่า
ให้คุณผู้ชมตามไปดูโพสต์ของพี่มนต์สิทธิ
ย้ำย้ำเลยคุณผู้ชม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
การลงทุนมีความเสี่ยงนะจ๊ะ
บอกแบบนี้ใครอยากรู้เข้าไปดูในโลกโซเชียล

ย้ำบอกตัวเองเนี่ย ย้ำนะคะมาดูกันต่ออีก